ตกป่าเอาคันเบ็ดเหวี่ยงไปใช่ไหม
ปลามันดึงเบ็ดตกไปในน้ำ
ด้วยความที่เป็นห่วงเบ็ดมากรักเบ็ดมาก
สุดท้ายจมน้ำตายครับพร้อมกับเป็ดของตนเอง
ไปดูภาพที่ภรรยาไปเห็นศพสามีจมน้ำตายกันหน่อย นะฮะ
นี่คุณผู้ชมนี่ภรรยามาเห็นร่างไร้วิญญาณของสามีก็
โอ้ยร้องไห้ร้องห่มแล้วครับ
ไม่คิดว่าการมาตกปลาของแฟนแล้วจะมาจมน้ำตาย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองครับ
ที่บริเวณสระหนองบัวครับซึ่งเป็นหนองน้ำสาธารณะของหมู่บ้าน

ตำรวจได้รับแจ้งก็เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวรแล้วก็กู้ภัย
น้องน้ำอันนี้นะมันใหญ่มาก
แปดไร่ลึกห้าเมตร
บริเวณริมสะน้ำก็ไปพบโต๊ะเล็กรองเท้าแตะกระป๋องใส่ไส้เดือนอุปกรณ์ตกปลา
แล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยกันงมร่างขึ้นมา
ร่างคือนายประยูนมีโสภาอายุสามสิบสามปีจมน้ำเสียชีวิต
งมกันอยู่ครึ่งชั่วโมงเอาศพขึ้นมาได้
แล้วก็นำไปตรวจสอบพร้อมกับคันเบ็ดซึ่งเป็นไม้ไผ่ที่ทำขึ้นมาเอง
สภาพศพนั้นใส่เสื้อยืดอยู่สีเขียวนะฮะกางเกงยีนสีดำ

สภาพศพนั้นไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า๑ชั่วโมง
เมืองต้นก็แพทย์นั้นสันนิษฐานว่าเกิดจากขาดอากาศหายใจ
เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้ตายนั้นใช้เบ็ดไม้ไผ่ยาวสี่เมตร

จากนั้นปลามันกินเบ็ดแล้วก็ลากเบ็ดลงไปในน้ำ

ว่ายน้ำตามคันเบ็ดไปถึงกลางสระ
กลางตลิ่งซึ่งกลางสระมันห่างตลิ่งประมาณสักยี่สิบเมตร
แล้วเขาก็ดำผุดดำไหว้อยู่สักพักหนึ่ง
สุดท้ายเนี่ยเขาเห็นว่าเอ้าทำไมจมหายไปเลย
ตอนแรกคิดว่าดำน้ำลงไปหรือเปล่า

แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตไป
ภรรยาของผู้ตายก็บอกว่าโอ๊ยแต่งงานกันมาเก้าปีแล้วค่ะ
มีลูกกัน๑ขวบเก้าเดือนเป็นลูกสาว

ก่อนเกิดเหตุสามีบอกว่าเดี๋ยวจะไปตกปลามาทำมาทำอาหารกินกันนะ

กระทั่งมีคนโทรบอกว่าเนี่ยสามีจมน้ำตาย

ตำรวจก็เลยต้องไปสอบถามครอบครัวกับญาติพี่น้อง
ไม่มีใครติดใจสาเหตุการตาย
แล้วก็มอบศพให้กับญาติไปประกอบพิธีต่อไปนะครับ